คือปกติเราได้ยินว่าอาหารที่ไหนอร่อยเราก็จะไปใช่ไหมคะ
แต่ละจุดก็จะมีสักอย่างสองอย่างที่อร่อย
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินทางเสียค่าใช้จ่าย
ได้ชิมด้วยได้ช็อปด้วยเป็นไงล่ะคะไปทีเดียว

ฟินเลยค่ะเอาไปดูจากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
เริ่มที่ผัดไทยมันกุ้งจากร้านผัดไทยประตูผี

จนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต้องมาลิ้มลอง
ผู้ที่ทานเนื้อก็ต้องรองเมืองเกาเหลา
เจ้าตำรับเกาเหลาเนื้อตุ๋นที่มีความเก่าแก่เกือบ เจ็ดสิบ ปี
สูตรเครื่องยาจีนที่อร่อยขึ้นชื่อ
ข้าวขาหมูจุลาเนื้อหนังของหมู
นุ่มจากการตุ๋นจนได้ที่
เสิร์ฟบนข้าวร้อนในราคาเข้าถึง
นับเป็นศูนย์รวมสตรีทฟู้ดชื่อดังของไทยมาตั้งไว้ที่นี่
ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไกล
รังสรรค์ให้ได้ลิ้มลองที่นี่ที่เดียว
ฟินกับอาหารเลิศรสเดินช้อปปิ้งต่อในบรรยากาศไทยๆ
ไตล์โมเดิร์นผสานความหรูหรา
ให้ได้ตื่นตาตื่นใจกับการช้อปปิ้ง
และกิจกรรมที่หมุนเวียนแบบไม่สิ้นสุด
สนองทุกไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ
ภายใต้คอนเซ็ปต์ Explore Endlessly
การค้นพบไม่มีวันสิ้นสุด
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน

จบรายการเดี๋ยวจัดเลยฮะเราสามคนนะฮะ